คุณทนายคะขออนุญาตสัมภาษณ์นิดเดียวได้ไหมค

ค่ะ

หลังจากที่เข้ารับทราบข้อกล่าวหาคดีลุกป่าแล้ว
นะคะ ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ลุงพลคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาหรืออะไรยังไงบ้างคะนานมากเลย ก็ ใช่ครับ ครับ เบื้องต้น
ครับ คือจริงๆข้อหามันยาวเหลือเกินนะครับเดี๋ยวมีอะไรถาม
ตำรวจก็คือส่วนใหญ่ก็ทั่วไปก็คือบุกลุกที่ป่านี่แหละ
นะครับแต่ในเบื้องต้นตอนนี้ก็คือปฏิเสธก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปดูเรื่องกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ว่าเรื่องราวจะเอากันยังไงทีนี้เพราะวันนี้เห็นไหมพี่ก็เห็น
นาวยาวมากเลย นี่ผมยังหิวข้าวเลยนะ
ก็ดี ต้องถามเจ้าที่ตำรวจดูประมาณสักสองสาม
นะครับสองสาม ส่วนใหญ่เป็นคดีบุกรุกป่า
ตามสิทธิ์วันนี้ผมมาก็มาร่วมรับฟังการสอบปากคำเฉย
นะครับเดี๋ยวขอเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้
เลยแล้วกันนะฮะวันนี้ไม่ไหวจริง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

มีการยื่นประกันตัวด้วยหลักทรัพย์อะไรยังไงบ้างคะขออนุญาตเรียนถาม ครับเมื่อกี้พูดไปแล้วครับก็ใช้เงินสดหนึ่ง

เบียบไปนะนะอะเท่านี้
นะครับผม ครับเบื้องต้นตอนนี้เขากำลังกังวลว่าเงินที่ใช้เนี่ยมาจากไหนแหล่งเงินที่มาครับ อ๋อผมมีเงินที่ทำงาน
อยู่ครับครับ ไม่ได้มา พอละไม่เกี่ยวครับ อ่าแล้วเบื้องต้น
ญานาคตอนนี้จะต้องยุติการก่อสร้างชั่วคราวหรือว่ายังไงต่อไปคะ

พรุ่งนี้ดีกว่าครับพี่นะ ลุงพลคะที่ดินที่เราใช้สร้างพญานาคเป็นชื่อของลุงพลไหมคะ

ไม่ใช่ ไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียด
เครียดครับโอเค เออมือไม้ มือไม้สั่น
สั่น ไหน เลือดอะไรออก อ๋อ โจ้จะดึงดิลูก

สักประมาณห้าโมงเนอะแต่ยืนยันว่า

ก็ถ้าดูไลฟ์สดเมื่อวานมาที่พีช

เงินสำนักสงฆ์ก็ตั้งหาก
ส่วนที่เหลือผ่านสรรพากรคือจบนะครับ
พรุ่งนี้เราคุยถามทุกเรื่องนะ วันนี้กลับไปจะนอนหลับไหมคะ
ครับนี่จะหลับอยู่แล้วเนี่ย โอเคโอเคลุงพลยืนยันว่าจะขอบคุณค่ะ ครับครับประมาณห้าโมงนะประมาณห้าโมงที่บ้าน
ครับ ครับ ก็เชิญทุกสื่อมวลชนด้วยละกันครับพรุ่งนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวทำพรุ่งนี้พี่เอา

เอาพรุ่งนี้นะขอบเดี๋ยวนะอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ

พนักงานสอบสวนนะคะเบื้องต้นนั้นรับทราบข้อกล่าวหานะคะ
รับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาเลย
ลุงพลใช้เงินจำนวนหนึ่งแสนบาทนะคะในการประกันตัวในครั้งนี้
ซึ่งยืนยันว่าเป็นเงินที่ไม่ได้มาจากเงินบริจาคนะคะ
ยืนยันว่าเป็นเงินคอมมิชชั่นของชาชนิดหนึ่งนะคะที่ตัวของลุงพลเนี่ย
เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็เดินทางกลับพร้อมด้วย เอ่อ
กลุ่มยูทูปเบอร์นะคะ

คุณวิมวลวันธรรมพักดีนะคะ คุณวิมวลวันยังบันทึกภาพ
นี่คือภาพสดนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศสดที่หน้าสภ.ครับ กกตูม
อย่างที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานนะคะว่าเบื้องต้นเนี่ย
ลุงพลปฏิเสธทั้งสามข้อหารับทราบข้อกล่าวหา
แต่ปฏิเสธทั้งสามข้อหาแล้วก็ได้ใช้เงินหนึ่งแสนบาท
ประกันตัวออกไปนะคะโดยเงินหนึ่งแสนบาทนี้
เป็นเงินค่าคอมมิชชั่นที่ได้มาจากการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับชายยี่ห้อหนึ่ง
ก็บอกว่าพรุ่งนี้จะพูดคุยรายละเอียดเรื่องคดีทั้งหมด
ลุงพลบอกห้าโมงห้าโมงเจอกันห้าโมงน่าจะห้าโมงเช้าสิบเอ็ดนาฬิกา
น่าจะประมาณอย่างนั้นมากกว่านะฮะก็เดี๋ยวรอดูนะฮะ
รอฟังว่าพรุ่งนี้เขาจะว่ายังไงเรื่องของคดีความนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่เราก็ต้องรอฟังด้วยนะ ว่าขั้นตอนจากนี้ไปจะเป็นยังไงนะครับ ค่ะ